มาดูเรื่องที่ภูเก็ตกันบ้างค่ะมีคนโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ประมาณว่าเล่าประมาณว่ามีดาราเนี่ยชอบไปขอทำรีวิวการท่องเที่ยว
ทำรีวิวให้แลกกับการกินฟรีเที่ยวฟรีพักฟรีนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันก็พอมีการโพสต์แบบนี้ออกมาเนี่ย

เขาอยากรู้ว่าดาราที่มีการโพสต์อ้างถึงเนี่ยคือใครนะคะ
นี่ค่ะคือโพสต์ที่ผู้ประกอบการเรือยอร์ชในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ตัดพ้อในเฟซบุ๊กข้อความก็คือประมาณว่าทำไมดาราชอบมาขอเที่ยวฟรี
แล้วบอกว่าแลกกับรีวิว ทั้งๆที่รายได้ของพวกดาราแต่ละงาน อ่า
มากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนเรือซะอีก เนี่ยค่ะเขาบอกว่า อืม
แทนที่จะจ่ายเงินเหมือนลูกค้าคนอื่นๆแล้วลงรูปให้ด้วยใจที่อยากช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยว
มันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าทำแบบนี้มันคือผลประโยชน์ไม่ใช่จิตกุศล
อย่าไปสร้างภาพว่าช่วยเหลือคนไม่ให้ตกงานแล้วเอ่อ
ผู้ประกอบการรายนี้บอกเขาเจอแบบนี้ทุกซีซั่น เนี่ยค่ะ โอ้โห
โพสต์ออกไปแบบนี้ก็แหมสืบหาต้นโพสต์กันจ้าละวันเลยนะคะ
เพื่อที่จะอยากรู้ว่าศิลปินดาราคนดังกล่าวคือใครนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสเห็นใจผู้ประกอบการ
รวมถึงมีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันอย่างหลากหลายทีเดียว
ทีมข่าววันนี้ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการค่ะว่า

เจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวคุณเตซินีบอกว่า
ขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าจะให้หรือไม่ให้
ถ้าไม่ให้ก็ปฏิเสธไปแบบสุภาพ
แต่ถ้าให้แล้วก็อย่าคิดมากไม่ต้องไปตำหนิ
เขาทีหลังถือว่าเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว
ส่วนคุณวิรินตราซึ่งทำธุรกิจเรือสำราญในทะเลอันดามันบอกว่า
บริษัทของเธอก็มีดาราติดต่อเข้ามาเยอะเลย
แต่ไม่มีมาขอฟรีจ่ายเงิน
โปรโมทบริษัทและการท่องเที่ยวให้ด้วยก็ถือเป็นเรื่องดีซะอีก
ส่วนเรื่องที่ว่ามีดารามาขอกินฟรีเที่ยวฟรีจริงหรือเปล่า

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายค่ะ
คือพี่คิดว่านะคะสิ่งนี้คือเป็นการทำการตลาด
ดารามาก็ช่วยโปรโมทจังหวัดภูเก็ตช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว
พี่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่เขาเข้ามาโปรโมทให้กับเรา